อยากขายทุเรียนแบบแม่ค้าคนนี้เขาบอกโอ้โหวันหนึ่ง
ตั้งอยู่ข้างทางแบบนี้ ขายดิบขายดี เดี๋ยวเดี๋ยวดอม ดอมดอม

ไปแล้วขายที่หน้าเขา

กินได้ไหมปุ้ยเลือกทุเรียนไม่เป็น

แต่แค่ชอบกินเฉยใช่ไหมพี่ปุ้ยแต่คนนี้ครับแม่ค้า
คนนี้เนี่ยชื่อว่าคุณเหมียวหรือว่านางสาวนลกฎยะหัตตะ
อายุสามสิบห้าปีเจ้าของแผงทุเรียนเนี่ยนะ

พี่ดูทุเรียนพี่สาบานนะพี่ดูทุเรียนพี่เบิร์ต

มันจะไปดูอย่างอื่นได้ ยังไง พี่ปุ้ยเขาเบลอไว้หมดแล้ว โค้งงอเลยเมื่อกี้อ่า
ใช่ฮะแต่ว่าเดี๋ยวพี่เบิร์ตไปขอดูภาพที่มันไม่เบลอทีหลัง
เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกสาวสามคน
ก็เลยหาเลี้ยงดูลูกด้วยกันรับทุเรียนมาขายหน้าบ้านครับ
เพราะคิดว่าต้องขายดีกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงครับ
ทุเรียนทั้งหมดนี้เป็นพันหมอนทองนะคุณผู้ชม
รับมาจากสวนในอำเภอประจันตคาม ขายโลละสองร้อยบาทครับ
เธอยังบอกอีกว่าปกติเวลาอยู่บ้านจริงเธอก็ชอบใส่บิกินี่อยู่แล้วนะ
อยู่บ้านเธอก็ใส่บิกินี่แล้วก็เลยนำมาใส่ตอนขายทุเรียนด้วยเลย
ยิ่งช่วยเรียกลูกค้าได้มากขึ้นพุ่งเลยฮะพี่เบิร์ตพุ่งเลย

ยอดขายพุ่งครับพี่ปุ้ยยอดขายเพิ่มขึ้นเท่าตัวเป็น ร้อยกิโลต่อวัน อ๋อ ค่ะนั่นไงอ่า
จนทุเรียนเนี่ยโอ้โหสุกไม่ทันขายเลยนะ
ใครสนใจอยากจะลองกินทุเรียนปลาจีนบุรีแท้ๆของเธอเนี่ย
แวะไปอุดหนุนกันได้ครับหรือว่า สั่งล่วงหน้าก็จะดีกว่า
โทรไปเลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม โอ้พี่เบิร์ตจดใหญ่เลย
ร้านเปิดขายทุกวันครับตั้งแต่แปดโมงเช้ายันสามทุ่มเลยนะ
ดอมพี่ไม่ได้จดเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจผิด

คุณเหมียวคุณเหมียวต้องทากันแดดนะ เออแดดแรง
แดดแรงคุณเหมียวต้องทากันแดดด้วย
เป็นห่วงเป็นห่วงนะครับไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง
เป็นห่วงหรือเป็นหื่นเป็นห่วง แล้ว แล้วปุ้ยไม่ต้อง
ไปไม่ต้องไปเชื่อพี่